พาไปดูเรื่องราวที่มันแปลกในรั้วทหารกันหน่อย

จะซ้ายหันขวาหันหรือว่าจะกลับหลังหัน
ตีรังกาแล้วอันนั้นน่ะ

ไหนล่ะคุณดูสังขารบ้างอะไรบ้าง
บรรดาทหารที่ผมจะพาไปดูเนี่ยเขาไม่มีหวาดหวั่นอยู่แล้ว

แล้วก็การฝึกทหารของเขามันแปลกแหวกแนวกว่าที่อื่น

โอ้โห นี่แน่ใจนะเนี่ยมันคือการฝึกทหารเนี่ย
อุ๊ยถ้าฝึกแบบนี้ก็อยาก ไปฝึก อะ ดูน่าสนุกมาก อยากไป ฝึกอะ
ดูคุณสองคนจะอยากเข้าค่ายนี้นะ

สเต็ปน่ารักแบบนี้เดี๋ยวพาไปที่นี่เลยครับ
กับการฝึกพลทหารน้องใหม่ของมณฑนทหารบกที่ยี่สิบแปดนะครับ

เป็นคลิปที่กำลังโด่งดังถูกแชร์ในโลกโซเชียล
ท่าเต้นสนุกแถมคนฝึกยังเป็นนางฟ้าทหารบกอีกด้วยครับ

การฝึกในครั้งนี้เขาเลือกเอาเพลงนี้กำลังฮิตเลย
เพลงไก่นากัมพูชา
เพลงนี้หลายคนอาจจะงงเอ๊ะทำไมมันถึงโด่งถึงดัง
เพลงเขาแบบจังหวะดีถึงแม้ว่าภาษาอาจจะเป็นภาษาคแมร์

ม้วนร้องไม่ได้เลย ร้องได้แค่ม้วนอะ อะไร

แต่ม้วน จริงบางที
ไม่ต้องเข้าใจเนื้อ บางคนอาจจะร้องได้นะคุณนะ

แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการฝึกเขาทำขึ้นเพื่อผ่อนคลาย
และคลายเครียดให้กับเหล่าบรรดาทหารใหม่

ก็มาเจอกับนางฟ้าทหารบกสอนท่าเต้นไก่ฟ้าไก่นา
พูชานะครับ เต้นตามไป ไม่ได้ ดิฉันว่าคนข้างหลังเครียดกว่าเดิมอีก เออคนนี้ไม่เครียดคนนี้ไม่เครียด เขาพลิ้วมากนะคุณดูสิแต่ละคนน่ะ เขาบอกว่าที่นี่เขาใส่ใจทุกรายละเอียดของทหารใหม่ ค่ะ
ดูแลเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนลูกคนสุดท้องน้องคนสุดท้าย อารมณ์ประมาณนั้น ประมาณนั้นเลยอ้าวดูแบบนี้ก็คลายเครียดนะครับเป็นมิติใหม่ของการฝึกทหารอ๋อ ขนาดนั้น ค่ะ
อาจจะทำให้หลายคนนะมองภาพของการฝึกทหารเปลี่ยนไป
แล้วก็สนใจที่อยากจะเป็นทหารอีกด้วย

นี่คุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกน่ารักเชียวการเต้นแบบนี้

เอาท่าไว้ก่อนท่าสนุกท่าน่ารัก